โชว์ลีลาของการแข่งขันที่

ก็จะมีคนในกลุ่มที่ต้องเอามาเต้น

ไปดูลีลานักวอเล็กบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี

Seconds.